ฟร็อกภูริหัสดิน นักโภชนาการอาหารเพื่อสุขภาพ และโค้ชเทรนเนอร์สุดแซ่บ

สำหรับช่วงของเชฟกระทะหล่อของเรากับเมนูลา
คุณพระ ทำไมไม่บอกด้วยว่าจะพูดพร้อมกันจะได้พูด ไม่เอาค่ะไม่ขี้อิจฉากันเองค่ะนี่เราอยู่ในงานรวมค่ะ แต่นี่คือปลาดุกฟู

มันต้องแบบนี้ คำว่าปูมันต้องเป็นอย่างนี้ แล้วก็เคี้ยวไปแล้วเป็นแบบนี้ แหมแต่เราเป็นปลาดุกจากพื้นที่ราบอะเนาะกินเยอะกว่านี้สิจะได้หมดกรอบมากอะ บอกเลยว่า
ถึงความหล่อมันจะน้อยไปหน่อย แต่ความ แต่
อร่อยผม confirm นี่ ถ้าอย่างงั้นเชฟคะ
คือเราพลาดมาเยอะแล้วคุณผู้ชมคะดูเอาเมื่อพระเอกโดนรังแก ครับผม
ที่คอยมารังความเขาทุกอย่าง
มาณนี้ดู ดูสิคะเขาได้ เชฟอันนี้รสตามชอบเราเลยไหม รสตามชอบครับ ได้
เชฟนะคะจะตอบโต้ด้วยการแสดงฝีมืออย่างเต็มที่
ผมว่า ร้ายทั้งในและนอกจอ
เราใช่ไหม
เอาเปรี้ยวแค่ไหนคะ ได้เลยค่ะอีกครึ่งหนึ่ง ปรุงเครื่องก่อน

ลาบไม่ใช่น้ำตกและลาบไม่ใช่ยำ

เชฟให้พี่ทำต่อเถอะ พี่จะไปต่อสู้กับเขาเอง ครับ
มาใช่มันต้องเบอร์เดียวกัน
กระดูกมันต้องเวอร์เดียวกันกระดูกของเชฟมันใหญ่ไป
นี่ดูการใส่ถั่วแล้วต้องโปรย
ผมเริ่มให้คะแนนตั้งแต่ตอนนี้ได้ไหม อันนี้ไม่ นี่
เอียงนะ ตั้งแต่ตอนโปรยถั่ว เอาเค็มอีกไหม
มันดูแบบทุกสิ่งทุกอย่างเรา

เราก็จะเลือกส้มโอ
ชอบมากเลยเขาโกยใหญ่เลยอะเชฟ
ดูสิดูสิเกลียดจังเลยอะ ดูสิเชฟ

เชฟส้มโอเราจะบีบเป็นแบบชิ้นใหญ่นะเชฟเนาะ

คี้ยวอยู่ดี เออเข้าปากค่ะ

ไม่คือมันอร่อยแล้วนะแต่แบบน้ำ น้ำมันน้อยไป
น้ำมันน้อยไปไหม น้อยไปอะพีทเอามาอีกไหม
เราก็เติม มะนาว เนอะถ้างั้นเราเอา อืม

ชิมรสก่อนคือก่อนจะใส่
ปลาดุกชิมรสให้มันได้รสก่อนให้เรียบร้อย

สำคัญมากนะครับเพราะว่า ปลาดุกเนี่ยมัน
ไฮไลท์มันคือความกรอบของปลานะครับ
ถ้าเราไปคลุกนานกว่าจะชิมกว่าจะรู้เรื่องปุ๊บ
ขอบคุณที่ย้ำเตือนในจุดนั้นนะครับ

ใช่ครับผม จริงจริงจริงอันนี้ไม่ไม่โกหก อ่าจริง ใส่ในนั้นแหละอ่าไม่โกหก
ตาผม ไว เรารีบคลุกเลยอะพีท โอเค อ่าคลุกคลุก

แต่ให้เร็ว เร็วเร็ว เร็ว รีบคลุกรีบคลุก ๆให้เร็วๆภาษาอังกฤษ อ่าภาษาอังกฤษบอก เร็วๆใช่ไหมฮะ quick quick.

เร็วเร็วเร็วไวฝึกฝนกายใจเล่นกีฬา อุ้ยปิดได้แล้วดี เทเลยเนาะ นี่ก็คือ วิญญาณปลาดุกฟู จัดจ้านมากๆเลยอะค่ะ
เชฟค่ะ เชฟค่ะ โอ้หมั่นไส้
ริงเลย ทำไมปลาเรามันเงี้ย นี่ จานเรามีดีไซ ดีมากเลย

อันนั้นมันเป็นเขียงแม่ เราเล่นที่ดีไซน์นะ ใส่ อืมนี่
ไม้ แล้วเราก็เอาผักมาแต่งเอง

ทำเป็นกระเช้าเอเอเปยวน เอเอเปยวนชื่อดีมาก เอเปยวนชื่อมีความ
หมาย นี่ เดี๋ยวก่อน

เชฟค่ะเชฟไปแล้วค่ะเชฟค่ะ
ไม่จิกหัวตบเลยเลยล่ะแย่ขนาดนี้

แม้ว่าเรามีปลาดุกฟูนะคะอันแสนน้อยนิดปริมาณน้อย
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะกลับมาสู่สภาพเดิมได้

รสชาติเราดีมากอะเชฟพูดเลยอะไม่อยากจะโม้เลยอะ

ก่อนจะให้คะแนนนี่พอจะบอกได้ไหมคะเชฟ

แล้วใส่แป้งนิดเดียว
เชฟงั้นเชฟดูหน้าตาก่อนว่าให้กี่คะแนน

ถั่วตัวเนี้ยแสดงให้เห็นถึง ถึงการที่ เป็น ระเบียบยิ้มรับไหน ยิ้ม ยิ้มรับ
แล้วเนี่ยเนี่ย ผม มองโลกในแง่ ดี เดี๋ยวผม เดี๋ยวเชฟกี่คะแนน ให้หน้าตาก่อน

อันนี้ไม่ลำเอียง ไม่ลำเอียงเลย ไม่ลำเอียงเลย อ่าแล้วของเราของเรา
ตาของเรา ด้วยนี่เราแบบแบ่งเป็นสองจาน หน้าตาของเรา

จัดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เชฟมือเจ็บมากเลย

เชฟต้องทอดให้แค่ไหนถึงแค่ไหน ไอ้นั่นก็

ไม่หน้าตาอาหาร อ๋ออาหาร

แฟร์ยังไงเนี่ย แฟร์มากเลย

ชิมอาหารที่เป็น

กำลังจะดีแล้ว

หืนใช่ไหมว่ามันอมน้ำมันไงเออ

โอเค โอเค ให้ คะแนนให้คะแนน

เช็ดมันชิมของเราก่อนนะลองสิอื้มกินทางการต่อสู้

อืม อืม กี่คะแนนว่ามาเลยค่ะ
ตัวเนี้ย จะบอกว่าอร่อยก็อร่อย

จุดสี่เก้า โอ้โห แพ้ค่ะแพ้
อร่อยนะ นี่แฟร์
และสำหรับลาบส้มโอปลาดุกฟูในวันนี้
เหล่าแม่บ้านของเราก็รับคะแนนแบบจัดเต็มไปตามๆกัน
ทั้งแม่บ้านอ๋อมและแม่บ้านไอซ์ก็รับไป แปดจุดเก้าเก้า คะแนน
ส่วนแม่บ้านท็อปรับไป เก้าจุดสี่เก้า คะแนน

มาอีกทีนะคะเชฟร็อกค่ะ
แต่ไม่เป็นไรเพราะว่ารสชาติมันอยู่ที่ใครปรุงเนาะ
ชอบ ชอบแบบนี้ เราชอบแบบนี้ดูสิดูสิเชฟเอาเถอะ
เนอะ มาตรฐานนั่นนะนั่นไง ก็ สีข้างถลอกกันไป โอเค วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเชฟมาก ๆ นะคะ
ที่ทำเมนูสุดแจ่มมากมาให้พวกเราแล้วก็คุณแม่บ้านได้ชมกันนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณครับ
ถ้าเกิดว่าเราอยากจะติดตามเชฟร็อกนี่เราเข้าไปได้ที่ไหนคะ?
เข้าไปได้ที่ เฟซบุ๊ค ครับ ชื่อเชฟล็อกครับ แค่นั้นเอง ชื่อ แค่นั้นเอง
แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะคะอยากจะติดตามวิธีทำเมนูนี้แล้วติดตามไม่ทัน
ก็สามารถเข้าไปจดสูตรกันได้ทั้งในแฟนเพจ เฟซบุ๊ก นะคะแล้วก็อินสตราแกรมแม่บ้านประจันบานค่ะ
ใช่แล้วหรือว่าดูย้อนหลังก็ได้นะคะที่เว็บไซต์ไทยรัฐทีวีค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราทั้งสี่คนต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ
ช่วงใหม่ของรายการด้วย ใช่กับการสร้างอาชีพสร้างรายได้นะคะ
ใครที่กำลังอยากจะมีรายได้เสริมโอ๊ยแล้วก็ต่อยอดธุรกิจอีกโอ๊ยห้ามพลาด

เราแกล้งชี้ให้เขาดูอะไรแล้วเราสลับกระทะละ
จริงแม่ว่า เขาอยู่ตรงนี้เขาอยู่ใกล้เรา
เชฟผิดเองอะเพราะเชฟเอาลงอุณหภูมิผิดเอง
ไม่ใจนี่ไงเขาเรียกว่าอะไรอะใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว

ใจไม่อยู่กับการกระทำ เนี่ย เขาเรียกว่าเชฟขาดสติ อย่างเงี้ยฟูอย่างเงี้ยเรา ไม่น้ำมัน
ถุยน้ำลายใส่หน้าผมเลยดีกว่าครับผม